เหตุการณ์นี้ที่จังหวัดชายภูมินะคะ
มีผู้ชายคนหนึ่งอายุสิบเก้าปีแล้วก็คลุ้มคลั่ง
เดินไปเคาะบ้านคุณตาวัยหกสิบ
แล้วก็บอกคุณตาว่าขอนอนด้วยหน่อย
คุณตาแกก็ตกใจใครก็ไม่รู้ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
แล้วก็อาการคลุ้มคลั่งไปเคาะบ้านขอนอนด้วยคุณตาไม่ให้เข้า

คว้าอิโต้กระหน่ำฟันแล้วก็ฟันเขาที่จุดสำคัญเข้าคอ
แล้วก็หนำฟันไปหลายครั้งมากจนคุณตาแกเสียชีวิตนะคะ
หลังจากเสียชีวิตตัวผู้ชายคนนี้ที่ก่อเหตุก็ยังคลุมคลั่งไม่เลิกนะ

ชาวบ้านเขาได้ยินเสียงได้ยินเสียงเอะอะโวยวายก็เลยวิ่งมาดู
สิ่งที่เห็นคือในเก๋งอายุสิบเก้ายืนถืออีโต้อยู่อะ
แล้วยืนเฝ้าร่างคุณตาละมัยอายุหกสิบเจ็ดที่นอนจมกองเลือดอยู่กลางถนนแล้วอะ
แต่ในเก๋งยังคลุ้มคลั่งอยู่เลยนะคะ
ตำรวจต้องชาวบ้านต้องพยายามคุยพยายามเกลี้ยกล่อม
เพื่อให้ในเก๋งทิ้งอิโต้ลงพื้น
สักพักในเก่งยอมทิ้งอิโต้ตำรวจสพแก้งเคราะห
ก็เลยรวบตัวในเก่งเอาไว้ได้

หมู่บ้านหนองตานาหมู่สี่ที่ตำบลหนองขามอำเภอแก้งเคราะห์จังหวัดชัยภูมิค่ะ
คุณตาที่เสียชีวิตคือคุณตาละมัยที่หน้ามีแผลถูกอิโต้ฟันหลายจุดมากนะคะ
โดยเฉพาะที่คอแผลลึกมากคอเกือบขาดเลือดไหลนองเต็มพื้น
เพื่อนบ้านที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับบ้านของคุณตาละมัยบอกว่า
เห็นคุณตานั่งอยู่ในบ้านสักพักได้ยินเสียงโวยวายก็เลยเดินออกมาดู
เห็นตาละมัยเลือดเต็มหน้าไปแล้วอะค่ะกำลังวิ่งออกมาจากบ้าน
ในเก่งอายุสิบเก้าถืออิโต้วิ่งไล่ตามมาติดติด แล้วเพื่อนบ้านบอกเห็นกับตาเลยอะ
จังหวะที่ในเก่งเอาอิโต้ฟันเข้าคอฟันเข้าหน้าตาละมัยฟันหลายรอบมากนะคะ
จนคุณตาแกล้มลงไปล้มไปแล้วเนี่ยในเก่งยังฟันซ้ำนะ
ชาวบ้านก็ตะโกนร้องให้คนช่วยร้องให้ในเก๋งหยุด ในเก๋งหยุด
ยืนดูร่างของตาละมัยที่แบบแน่นิ่งไปแล้ว
ภรรยาของผู้ตายค่ะนางจันหอมอายุหกสิบปี
บอกว่าตอนที่เกิดเหตุไม่อยู่บ้าน

เรื่องก็รีบบึงรถกลับมาบ้านเลยนะคะช็อกมากแล้วก็ร้องไห้ไม่หยุด
ยืนยันว่า เธอกับสามีไม่เคยรู้จักในเก่ง
ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางอะไรกันมาก่อนด้วยทำไมในเก่งถึงมาก่อเหตุอุกอาจแบบนี้
จากการสอบสวนได้ข้อมูลมาว่าในเก่งเข้าไปในบ้าน
ตอนที่ตาละมัยแกนอนดูทีวีอยู่ในบ้านคนเดียวอะค่ะ
ในเก่งบอกว่าขอมานอนด้วยได้ไหม ขอมาอยู่บ้านด้วยได้ไหม ครับ
คุณตาแกคงไม่ให้ก็แกก็ไม่รู้จักอะเนอะก็แล้วตกใจด้วย
ใครก็ไม่รู้มาขอนอนอยู่บ้านด้วยก็เลยไล่ให้ออกจากบ้าน
ปิดประตูหน้าบ้านไม่ให้ในเก่งเข้ามาในเก่งโมโห
เอาอิโต้ที่พกมาฟันประตูหน้าบ้านจนพังแล้วพุ่งไปหาตาละมัยที่นอนดูทีวีอยู่ที่โซฟา
เอาอิโต้ฟันใส่ตาละมัยนะคะกอดคอตาละมัยแล้วลากออกมาจากบ้าน
ลากไปถึงกลางถนนเอาอิโต้ฟันซ้ำเข้าที่คอ

ชาวบ้านบอกว่าตาละมัยเป็นคนถือศีล

แต่กลายเป็นว่ามาถูกฆ่าอย่างโหดเยี่ยมแบบนี้
เรียกร้องให้ประหารชีวิตผู้ก่อเหตุค่ะ
ภรรยาของตาละมัยก็บอกว่า
ไม่สมควรให้อภัยผู้ก่อเหตุที่โหดเยี่ยมขนาดนี้
เพราะว่าเพิ่งก่อเหตุฟันตาตัวเองเมื่อเดือนก่อนนะคะ
ตัวในเก๋งอะเนี่ยค่ะแล้วป้า
ไปรับตัวมาอยู่หมู่บ้านนี้ แล้วก็ที่ก่อเหตุเนี่ย
มาก่อเหตุกับตาละมัยต่ออีก อืมแล้วคลุ้มคลั่งเหมือนกับจะมาขอนอนบ้านเขา
เขาไม่ให้นอนแล้วก็เนี่ยเอาอีโต้ไปฟันหัวเขาแบบนี้เหรอ
การทำแผนเนี่ยนะคะจุดแรกก็คือบ้านป้าของในเก่ง

แล้วก็เดินไปบ้านตาละมัยอยู่ห่างกันประมาณสองร้อยเมตร
แล้วก็ไปก่อเหตุที่บ้านตะละมัย

ถูกฟันจนหลุดออกมาหมดเลยนะคะ
แล้วก็เข้าไปไล่ฟันตาละมัยถึงในบ้าน
ทีมข่าวของเราได้เจอกับป้าของในเก่งด้วย

หลานคงเมาแล้วก็หลอนแล้วก็มาก่อเหตุนี้

แต่ดื่มเหล้ามันจะเมาคลุมคลั่งขนาดนี้หรือยังไร

ในเก่งเนี่ยถูกแจ้งสามข้อหานะคะ

เรื่องของการพาอาวุธไปในทางสาธารณะและบุกรุกเคหสถาน

แล้วก็เนี่ยค่ะเรื่องของสารเสพติด

ไม่มีสารเสพติดในร่างกายด้วยคุณภาคภูมิ

แต่ทำไมเมาคลุ้มคลั่งเอาอีโต้ไปฟันคอเพื่อนบ้านอย่างนี้

รู้แค่ว่าดื่มเหล้าก่อนจะไปก่อเหตุ โอ้โหนี่ไม่ได้อ่านข่าวอื่นอื่นทั่วไปมาหลายวันนะ
เกือบสองสัปดาห์นะค่ะอันนี้ก็ยัง